คุณผู้ชมไปไหว้กุมารไอ้ไข่กันหน่อยเพราะว่าหลายคนก็เลื่อมใสศรัทธา
แต่ไม่ได้พาไปที่นครพาไปที่สุโขทัย ก็มีกุมารไอ้ไข่เหมือนกันค่ะ สุโขทัย
ที่นี่แหละคุณผู้ชมวัดหนองทองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองสุโขทัย
ดูก่อนค่ะเครื่องเส้นไหว้บูชาต่างมากมาย
มากันแน่นขนาดเพราะว่าชาวบ้านหลายคนเขามีความเชื่อมีความศรัทธากุมารไอ้ไข่
ก็เลยมาขอพรเรื่องการงานการค้าขายให้โชคให้ลาบ
ตอนนี้ค่ะก็เลยมีทั้งพวงมาลัยมีขวดน้ำแดงวางเรียงรายรอบศาล
เขาบอกว่าเป็นหมื่นขวดอะคือเยอะขนาดนั้นแล้วก็ยังมีเนี่ยค่ะ
ชุดทหารมีของเล่นที่ชาวบ้านที่เขาได้โชคได้ลาบ กลับเอามาถวายกุมารไอ้ไข่ด้วย
และใครที่มาที่นี่ยังจะกลับไม่ได้ถ้าคุณไม่ได้ไปตักลูกปิงปอง
เขาบอกว่าลูกปิงปองเนี่ยนะคะจะอยู่ในหายทองที่วางอยู่ด้านหน้ากุมารไอ้ไข่
ก็เป็นความเชื่อไหนไปแล้วก็ขอพรขอโชคขอลาบทำพิธีเสี่ยงโชคตามความเชื่อกันไปก่อน

พอถูกอกถูกใจแล้วมาด้านหน้าจะมีบริการวันซอฟเซอร์วิสออกมาหาซื้อลอตเตอรี่กันได้ตามสะดวก

เป็นสิ่งที่เขาบริการมานะคะ
โดยทางพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโร

เดิมได้ตั้งกุมารไอ้ไข่เอาไว้ที่สาราไม้ด้านหน้าวัด
แต่ทีนี้คนมาเยอะสาราไม้คับแคบ
ทางวัดก็เลยอะเชิญมาตั้งไว้ในศาลด้านหลังวิหาร

ก็เลยเชิญมาไว้ด้านหน้าซะเลย
ก็ฟังหูไว้หูคุณผู้ชมเป็นโชคของใครของเขา
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีเสมอไปนะคะ
ก็ทำดีคิดดีอันนี้น่าจะได้ดีกว่านะคะ
ถูกต้องค่ะเรื่องของความเชื่อก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
เพราะสถานที่ต่อไปที่จะพาไปนั้น
ไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาบจากต้นตะเคียนค่ะ
ไปจ้ะวัดอ่างทองพัฒนาค่ะอยู่หมู่สิบเอ็ดตำบลวังไซอำเภอคลองขุง
จังหวัดกำแพงเพชรนะคะก็มีต้นตะเคียนทองสิบหกต้นคุณจำได้ไหม
ที่ถูกขุดพบในคลองน้ำใกล้วัดน่ะ
ที่มีอายุเก้าร้อยสี่สิบหกปีและเจ้าแม่ยางดำอายุสี่ร้อยสี่สิบสามปี
คือเจ้าแม่สองเจ้าแม่เนี่ย ชาวบ้านเขาว่ากันนะว่าเคยได้โชคได้ลาบกันมาแล้ว
วันก่อนชาวบ้านก็เลยมีการเชิญร่างทรงมาเพื่อจะทำพิธีขอโชคขอลาบ

ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าฝนโปรยปลายเลย

หลังจากนั้นก็ทำพิธีหยดเทียนน้ำมนต์ค่ะ
ดเทียนน้ำมนต์นี่เป็นกระบวนการทางพิธีกรรมของเขานะคะ
แล้วหลังจากนั้นอีกร่างทรงก็บอกกับชาวบ้านว่า ว่า

และเจ้าแม่ยางดำได้สื่อสารว่า
ดีใจที่ทุกคนมาในวันนี้
โดยขณะที่ทำพิธีหยดน้ำมนต์เนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาเปิดเพลงซึ่งเป็นเพลงหมอลำ

แล้วเจ้าแม่ก็เลยบอกร่างทรงมาว่าดีใจ
ส่วนตัวต่างที่หลายคนไปกันนะคะคุณผู้ชมก็
แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลบอกได้เท่านี้

ที่วัดแห่งนี้เพราะเราเล่าสู่กันฟังว่าตอนนั้นมีการนำ

แล้วมีคนฝันว่ามีทั้งหมดเนี่ยสิบหกต้นอะไรต่างนานาทั้งหมดทั้งมวลนะ
จ๊ะไม่ได้มีใครรวยจากการที่ได้โชคได้ลาบมา
เพราะฉะนั้นการที่เราจะรวยจริงคือ